เพราะว่าหม้อแปลงไฟฟ้าข้างทางเกิดระเบิด

แล้วมีไฟนิดหน่อย แต่คราวนี้ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ใช่
คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ หม้อระเบิดครับไฟไหม้หม้อระเบิด ลุกหนักเลยตอนนี้ โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วตกใจไหมฮะ

โอ้โหไฟมันแบบลุกท่วมมาแบบนี้
ธรรมดาเราเห็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดอาจจะเบากว่านี้นะคุณ

แล้วคุณดูสิคือมอเตอร์ไซค์สามคันอยู่ตรงนั้น
คือคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า
แต่พอหลังจากทุกอย่างเหมือนจะคลี่คลายเขาก็ขี่ไปต่อนะ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วอีกคลิปหนึ่งก็คือเกิดไฟไหม้ต่อเนื่องนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดใกล้บริเวณสี่แยกไฟแดง
ใจกลางตัวอำเภอกุชินารายจังหวัดกรสินเลยนะฮะ
รถที่ติดอยู่นะคุณโอ้โหตกอกตกใจฮะ
เตอร์ไซค์สามคันที่คุณอริยาบอกหันไปมองเป็นทางเดียวกัน
และที่ต้องขี่ออกไปเพราะอะไรคุณไม่ได้นิ่งเฉยกับเหตุการณ์นะ
กลัวกลัวเดี๋ยวมันระเบิดซ้ำเดี๋ยวไฟลุกไหม้นะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พร้อมการไฟฟ้าต้องรีบเข้ามาแล้วครับ
แก้ไขสถานการณ์นะครับทั้งฉีดน้ำคุมเพลิง
แล้วก็การไฟฟ้าก็เข้ามาตัดกระแสไฟฟ้า
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ตรวจสอบความเสียหายนะฮะแน่นอนฮะ
สายไฟสายสื่อสารเสาไฟตรงนี้ก็เสียหายนะครับ
หม้อแปลงเสียหายส่วนท่อน้ำประปาแถวข้างล่างก็ไหม้ฮะ
ต้นไม้บริเวณข้างถนนก็ถูกไฟไหม้บางส่วนนะครับ
เพราะดีตรงนี้คือมันเป็นรั้วและเป็นพื้นที่เปล่าคุณ
พื้นที่ว่างนะฮะดังนั้นจึงไม่มีบ้านเรือนประชาชนที่ถูกเพลิงเผาไหม้
แต่ว่าห่างไปอีกนิดหนึ่งเป็นอาคารพาณิชย์แล้วนะ
โดยผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งพี่สวัสดิ์เพชรโคตรเล่าให้ฟัง
หม้อแปลงไฟฟ้าจุดนี้เคยขัดข้องบ่อยครับ
การไฟฟ้าเคยมาซ่อมบำรุงแล้วหลายครั้งแต่มันไม่ดีขึ้นเลย
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้คุณกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในร้านเนี่ย
ได้ยินเสียงตุ้มดังสนั่นวันไหววิ่งออกมาดูโอ้โห
คุณเปลวไฟลุกไหม้อย่างที่เห็นในคลิปแหละครับ
หลังเกิดเหตุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกุชินาราย
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบหาสาเหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ

อุบัติเหตุเกิดจากอะไรนะครับ
ซึ่งการไฟฟ้าบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้

หม้อแปลงตัวใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวประชาชนชาวบ้าน
หวาดภาวะนะมาตุ้ม ตามอยู่ใกล้บ้านเนี่ยนะฮะ ใช่ ค่ะ